ความคืบหน้าเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งอ้างว่าเป็นทหารนะครับ
แล้วก็ไปเมากร่างในร้านเหล้าแถวนนทบุรี
เขามีการเรียกน้องผู้ชายคนหนึ่งที่มากับเพื่อนไปหาเพราะเขาไม่ไป
เดินเข้ามากระชากคอเสื้อเขาจนสร้อยเขาขาด
แล้วก็ตะโกนบอกว่าอย่าเห็นมาที่ร้านนี้อีกนะมึงตายมึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
โอ้โหมีการพูดแบบนี้แล้วเพื่อนเขาถ่ายคลิปทุกอย่างเอาไว้ได้
นะครับหญิงสาวซึ่งเป็นกลุ่มผู้เสียหายเป็นคนถ่ายคลิป
แล้วก็บอกนะครับว่าผู้ชายเสื้อแดงนั้นเป็นทหารครับ
ไปนั่งกินเหล้าจนเมาในร้านจู่ตะโกนมาที่โต๊ะเธอ
นั่งกันอยู่สิบกว่าคนเรียกรุ่นน้องผู้ชายเดินไปหา
ครั้งแรกรุ่นน้องเดินไปหาแต่ทหารเนี่ยกลับตบหัวไง ใคร
แล้วใครจะไปหาอีกล่ะก็มีการเรียกไปหาอีกทีนี้ไม่ไปไง
ทหารเดินมาเริ่มด่าทอมเริ่มโกรธเพราะว่าน้องเขาไม่ไป
เดินเข้ามาที่โต๊ะกระชากคอเสื้อกระชากโซ่
ที่เขาเอาไว้คล้องแมสจนบาดคอรุ่นน้อง
กระชากคอเสื้อเพื่อนอีกคนที่เข้าไปห้ามทำให้สร้อยทองขาดตกพื้นไปนะเกิด
เกือบที่จะเกิดเรื่องวุ่นวายบานปลาย
หลังจากนั้นทางเจ้าของร้านพยายามที่จะพาทหารคนนี้ออกจากร้าน
แต่ก็ยังมีการตะโกนข่มขู่ว่าจะฆ่าด้วยนะ
ทั้งที่ฝ่ายเธอเป็นผู้เสียหายและถูกทำร้ายก่อนด้วยซ้ำไป
ก็เลยเอาเรื่องราวนี้เอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่ตำรวจสพรัฐนาธิเบศที่นนทบุรีนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวของเราติดต่อไปยังผู้หญิงเจ้าของคลิป
ซึ่งเป็นกลุ่มผู้เสียหายชื่อว่าคุณแพทย์อายุสามสิบสามปี
เธอก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่สามคือประมาณสักตีสองที่ผ่านมาของเมื่อวานนะฮะ
ทหารคนนี้มีพฤติกรรมระรานลูกค้าในร้าน
พฤติกรรมแล้วก็มีโอ้โหพูดได้ไหมเนี่ยชอบไปลวนลามผู้หญิงที่ไปเที่ยวในร้านด้วยนะ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับบุคคลบุคคลนี้อย่างถึงที่สุด
ให้ตายนะอยากจะให้ทางด้านของต้นสังกัดไม่รู้เขาอยู่สังกัดไหนแหละที่บอกเป็นทหารเนี่ยนะฮะยศสูงหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบหรือแค่แอบอ้างหรือเปล่ายังไม่รู้ ถ้าจริงก็อยากจะให้ตรวจสอบและเอาผิดทางวินัยให้ด้วย ค่ะ

อยากฝากบอก คุณตำรวจอะค่ะช่วยช่วยดูให้หน่อยอะค่ะ
ว่าแบบเขาเป็นใครคืออย่างน้อยอะควรที่จะดูคดีนี้ให้เราหน่อย
เราเป็นคนที่โดนขู่ฆ่าค่ะพี่
คลิปมันออกไปขนาดนั้นแล้วอะค่ะคุณตำรวจ
คุณตำรวจจะแบบว่า จะไม่ช่วยเราเลยเหรอ

เพราะอะไรรู้ไหมตำรวจแจ้งว่าให้ผู้เสียหาย
เจรจาไก่เกลี่ยกับผู้ชายในคลิปเอง
เขาบอกเอาเรื่องอะไรจะไปไม่อยากไปเคลียร์อะไรทั้งนั้น
คือไม่รู้จะโดนอะไรหรือเปล่า
อยากจะให้ตำรวจเอาเรื่องกับเขาถึงที่สุดมากกว่า

ถูกใหญ่โตลวน
ลามกลางแถมขู่ฆ่า
แล้วถ้าเกิดไปเจอกันอีกแล้วเขามาทำอะไรถึงชีวิตทำยังไง ยังไง แล้วผู้หญิงด้วยนะผู้เสียหาย
นี้ให้กับกลุ่มผู้เสียหายด้วยแล้วกันนะครับ